การเมืองไทยวันนี้ร้อนแรงทั้งในสภาและนอกสภานะครับ
นอกสภาตอนนี้มีกรณีล่าสุดเกี่ยวกับ
สสหญิงของพักพลังพลังประชารัฐคนหนึ่งนะครับ
ที่ได้ไลฟ์เฟซบุ๊กแล้วก็มีการพูดจาพาดพิงไปถึงสสหญิงของพักอนาคตใหม่

ดิฉันเสนอว่

ให้แคนดิเดตทั้งสองท่านท่านสุชาติท่านเยาวลักษณ์
อภิปรายเพื่อที่จะแสดงวิสัย ทัศน์ท่าน ละสองนาทีค่ะ ท่านประธาน คะ
เพื่อให้ประชาชนทั้งประเทศที่เฝ้าดูอยู่นะคะ

ในการประชุมสภาผู้แทนราษดร
เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม
ระหว่างเสนอชื่อเลือกรองประธานสภา

โดยไม่ปฏิบัติตามระเบียบข้อบังคับการประชุม
เหตุการณ์ในวันนั้นน่าจะยุติลงแค่ในสภา

เมื่อสอสอหลายสมัยอย่างปารินาไกลคุบ
ได้โพสต์ข้อความตำหนิสสรุ่นน้อง
จนทำให้มีผู้เข้าไปแสดงความเห็นกันอย่างหลากหลาย
ท้าทายด้วยคำพูดที่ดุเดือด

แต่ว่ามาเจอกันแบบในไลฟ์สดไหม

มาเจอกันในไลฟ์สดหน่อยไหม

ว่าเวลาประชุมสภาเนี่ยเขาต้องทำกันยังไง
นะจะได้รู้ระเบียบข้อบังคับในการประชุม
รู้จักมารยาทนะคะ
เรื่องราวบานปลายดูท่าจะฉุดไม่อยู่

ปรินาค้าอาวุธในโลกโซเชียล

ว่าอีช่อไม่ได้หมายถึงพันนิกาแห่งพักสีส้ม
แต่เป็นคำที่ใช้ตำหนิคนแถวบ้านที่ไม่มีวินัย
แต่หากเจ้าตัวจะกินปุ่นร้อนท้องก็ช่วยไม่ได้
ฝากพันนิกาวนิษฐ์สสพักอนาคตใหม่ไม่ตอบโต้

เพราะเรื่องนี้คงไม่สามารถสร้างความเสียหายกับใครได้
พร้อมยอมรับว่าพักอนาคตใหม่เป็นสอสอใหม่ทั้งหมด

ทั้งการอภิปรายในสภารวมถึงการเลือกนายกรัฐมนตรี
ซึ่งเป็นงานที่สำคัญของประเทศชาติ
อีช่อเนี่ยมันเป็นคำคล้ายกับคำเรียกกันเล่น
คำเปรียบเปลยถึงคนที่ไม่รักษากฎระเบียบ
คือไม่รักษากฎระเบียบเนี่ยค่ะคือเป็นคนที่ไม่รักษากฎระเบียบ
เรียกกันอย่างนี้นะคะ เรียกเรียกกันนานแล้วค่ะ
ถ้าเกิดดิฉันทำผิดกฎหมายหรือทำอะไรได้ไม่ดี
ให้ไปแจ้งความดำเนินคดีกับดิฉันแล้วกัน
ดิฉันทำถูกต้องตามรัฐมนูลตามกฎหมายทุกอย่าง
แต่ว่าสิ่งที่ อีช่อทำในรัฐสภานั้นไม่ถูกต้อง

เรื่องนี้คงไม่ได้สามารถสร้างความเสียหายให้ใครได้นะคะ
แต่ว่า ช่อก็ยังมองว่าทำการเมืองสร้างสรรค์เนี่ย
เราควรทำอะไรที่เป็นประโยชน์กับสาธารณะนะคะ

ก็คงไม่จำเป็นต้องจบหรือว่าต้องแก้อะไรนะคะ
คิดว่ามันก็เป็นสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคลของแต่ละคนที่จะพูด
เป็นสิทธิเสรีภาพของประชาชนที่จะวิจารณ์
ส่วนตัวช่อเองนี่ช่อคิดว่าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้เลย
ส่วนพักสีฟ้าประชาธิปัตย์บรรยากาศที่พักดูเงียบเหงา
ช่างต่างจากความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลที่ร้อนแรง
จากวิวาทะเสียมารยาทกับเสียชาติเกิด
มูลเหตุจากนายวัชระเพชรทองอดีตสสปาร์ตี้ลิสต์พรรคประชาธิปัตย์
ที่ผูกเดี่ยวชูป้ายไม่สนับสนุนประยุทธ์เป็นนายก
แก่นำพักพลังประชารัฐส่งเทียบเชิญประชาธิปัตย์เข้าร่วมรัฐบาล
พี่น้องสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์จำนวนมากทั่วประเทศ
จำนวนมาก ที่ไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี

ซึ่งอยู่ฝ่ายสนับสนุนลุงตู่ออกโรงเตือน
ดูจะเป็นการเสียมารยาททางการเมือง
ที่มีแขกมาบ้านไม่ต่างจากทูตมาเจรจา

เมื่อนายวัชระเพชรทองตอบโต้แบบไม่รักษาน้ำใจ
อย่ามัวเอาใจคนที่อยู่เบื้องหลังพักพลังประชารัฐเพียงอย่างเดียว
การที่ตัวเองชูป้ายเป็นการแสดงออกเชิงประชาธิปไตย
หากจะมองว่าตัวเองเสียมารยาท
ก็ขอบอกดีกว่าเสียชาติเกิดที่ไปยกยอพระเด็จการทหาร
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน